ไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับรถบรรทุกมากนะ
แต่คือผู้ชายคนนี้ก่อนที่เขาจะเติมลมยางรถบรรทุก
เขาทำไงรู้ไหมเขาเอาน้ำมันราดแล้วก็จุดไฟ
เขาบอกว่าที่ทำแบบนี้เพื่อให้ยางเข้าที่
แต่ผลสรุปจากที่เขาทำแบบนี้มันบึ้มแบบนี้เลยค่ะ
โอ้โหฝากไว้เป็นอุทาหรณ์คุณเห็นภาพสุดท้ายไหมล่ะ
มือที่เย็บอยู่แต่จังหวะนี้
นี่คือกลัวมากนะว่าจะมีใครเป็นอะไร
แล้วพอเห็นคนวิ่งมาเฮ้ยเขาไม่ตาย
แต่หลายคนเห็นภาพระเบิดแล้วตกใจค่ะ
ไฟพุ่งออกมาขนาดนี้เพราะอะไรล่ะ
ก่อนจะเติมลมยางเนี่ยเขาเอาน้ำมันราดตรงขอบยาง
จุดไฟก่อนให้ยางเข้าที่ให้ลมมันไม่รั่วออกมา
แล้วความร้อนมันอาจจะสะสมอยู่นั่นแหละ
พอเติมลมเข้าไปมันก็เลยระเบิดแบบนี้นะคะ

การเปลี่ยนยางรถบรรทุกเขามีข้อห้ามเอาไว้
ไม่ให้ใช้วิธีจุดไฟระหว่างขอบยางกับกระทะล้อนะ
แต่ให้ใช้พวกน้ำยาเคมีที่ผลิตมาเฉพาะเนี่ย
ทาขอบยางทากระทะร้อนแทนจะปลอดภัยกว่า
ไม่งั้นดูสิมือฉีกต้องเย็บแบบนี้ค่ะ
หวาดเสียวนะคะ